เรื่องเศร้าที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์แต่ต้องบอกว่าเตือนกันครั้งแล้วครั้งเล่าจริงนะคะ
เหตุการณ์ก็จะคล้ายกันแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่พิศนุโลกค่ะคราวนี้
คุณปู่ค่ะกำลังจะออกจากบ้านไปทำงานเดินขึ้นรถกระบะแล้วก็ถอยเลย
หลานสาวอายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนเดินตามไปอ่า
คุณปู่ไม่ทันเห็นครับชนน้องล้มและรถทับหัวน้องค่ะ
เสียชีวิตคาที่เลยตัวคุณปู่เองก็ช็อกทำอะไรไม่ถูก
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ คุณปู่บอกว่าไม่เห็นจริง

เช้าวันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมตำรวจสภนครไทยไปตรวจสอบค่ะ
หน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่สิบห้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยพิษณุโลก
ทางแพทย์นิติเวชทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็มากัน
ทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบหกเจ็ดสี่พิศนุโลก

หนูน้อยที่เสียชีวิตขอเรียกเป็นนามสมมุตินะคะ
เด็กหญิงหนูแดง อายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนเองค่ะ
ก็ญาตินำร่างไร้วิญญาณของน้องไปไว้ในบ้าน
บรรยากาศมันเศร้ามากคุณผู้ชม
ส่วนคนที่ก่อเหตุที่เป็นคุณปู่เนี่ยค่ะในโกะค่ะ
คุณปู่ก็ยืนร้องไห้ให้ข้อมูลกับตำรวจ
คุณปู่ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วมองไม่เห็นจริง

ในโกะเนี่ยกำลังจะไปทำธุระนอกบ้าน
ไม่รู้ว่าหลานสาวเดินตามออกมา
คิดว่าหลานสาวอยู่กับย่าในบ้าน
พอคุณปู่ก็คือในโกะเนี่ยถอยกระบะออกมา

น้องล้มและล้อหลังทับหัวน้อง
เสียชีวิตค่ะที่รถกระบะมันสูงใหญ่แบบนี้

คือมันพ้นจากระยะของกระจกข้างกระจกหลังฮะ
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
ก็ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้หรือเปล่า

ใช่ค่ะกู้ภัยค่ะนายวิเชียนบอกว่า
ก็ไปถึงเนี่ยญาติญาตินำร่างของน้องเตรียมใส่โรงเย็น

ศีรษะฝั่งขวาคือยุบไปเลย

คุณปู่ของน้องคือร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาร้องไห้ไม่หยุด
ศพของน้องหลังจากชนะสูตรก็จะมอบให้กับญาติ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแล้วบรรยากาศมันเศร้ามาก
คนในครอบครัวนั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงศพ
นั่งร้องไห้กันตลอดเวลา

สามสิบเจ็ด บอกว่าลูกสาวเนี่ยค่อนข้างจะเดินแข็งแล้วล่ะ
แต่ลูกสาวติดคุณปู่มากพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
ติดคุณปู่มากคุณปู่ไปไหนจะไปด้วย
ตอนเกิดเหตุลูกสาวอยู่ในบ้านกับคุณย่า
แต่พอได้ยินเสียงคุณปู่เดินออกจากบ้าน

เดินตามไปด้วยความที่ติดคุณปู่เดินตามไปเลยค่ะ
แล้วไม่มีใครทันสังเกตเห็น
เป็นจังหวะที่คุณปู่ถอยรถ โอ้โห
แล้วอย่างที่บอกค่ะชนน้องน้องล้มแล้วล้อหลังทับหัวน้อง
คือคุณปู่รีบแบบลงมาจากรถรีบมาดู
คือตอนนั้นน้องยังไม่ได้เสียชีวิตทันที
หลังจากชนแล้วก็ทับนะคะ

พยายามจะรีบพาน้องส่งโรงพยาบาล
แต่สักพักหนึ่งน้องก็เสียชีวิต
ประมาณน้ำน่าจะเป็นน้ำนี่ฮะประมาณน้ำ

เพราะว่าคิดว่าชะตาลูกก็ประมาณนี้
ก็ทำอะไรทำใจอย่างเดียว
เพราะพ่ออีกคนนึงก็พ่ออีกคนนึงก็ลูกเรา

สามคนครับคนนี้เป็นคนสุดท้องครับผม

ก็คุณปู่ไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์แหละค่ะ
ว่าเรื่องแบบนี้มันต้องระวังให้มากจริง
ร่างของน้องญาติก็จะประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านสองคืนนะคะ
แล้วก็นำร่างไปฝังตามความเชื่อ
ด้านคดีคือตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
แต่ที่แน่ยังไงก็ตามก็ต้องเรียกคุณปู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะพี่อุ๋ย
เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานศพของหลานก่อนทางตำรวจก็บอกให้ดำเนินการเรื่องงานศพอะไรไปก่อน

ก็เดินต่อแตะต่อแตะไปเรื่อยนั่นแหละ